ต้นมาจากเรื่องของงานวันเกิดจนไล่แทงเจ็บสิบสาม
วันเกิดใครรู้ไหมคุณวันเกิดเด็กอายุสามเดือน
แต่ครอบครัวเนี่ยจัดให้นะฮะเชิญแขกเรือมาร้อยห้าสิบเลย
เพราะว่าแรงงานชาวกัมพูชาเขาจัดงานวันเกิดให้กับลูกน้อยวัยสามเดือน

ก็อยากจะกินเลี้ยงอะไรกันเองหรือเปล่า
เพราะเด็กสามเดือนจะรู้เรื่องอะไรเนอะ

แต่เป็นการสังสรรค์ของผู้ใหญ่สุดท้ายคุณ
ทั้งฟันทั้งแทงกันบาดเจ็บนอน

ตำรวจสพเมืองระยองได้รับแจ้ง

ยกพวกทำร้ายกันเองภายในงานเลี้ยงแหละครับ
จนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สิบสาม ราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยนันทวาส
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
มีการประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลระยอง
กู้ภัยเดินทางมาที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นงานเลี้ยงฮะยี่สิบโต๊ะคุณ
สภาพโต๊ะล้มระเนรนาศไปหมดฮะคว่ำกระจัดกระจาย
ส่วนคนไม่เหลือคุณนอนอยู่ที่พื้นแบบนี้

ตอนแรกนะคุณนะคือหนีไปซ่อนตัวอยู่ตามป่า
บางคนแอบข้างทางไม่กล้าจะออกมา
กลัวจะถูกตีซ้ำเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีการไล่ตีไล่ฟันกัน
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเหลือ
ผู้บาดเจ็บถึงได้คลานออกมาขอความช่วยเหลือนะครับ
ในนั้นมีสองรายที่เจ็บหนักถูกเหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าที่กลางหลัง
หมดสติเลือดอาบ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายเวือนสัญชาติกัมพูชาได้จัดงานวันเกิด

อย่างที่บอกไปลูกชายตัวน้อยอายุครบสามเดือน
เด็กสามเดือนเป็นเจ้าภาพแต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจัดอะไรกัน
ผู้ใหญ่ก็จะกินอะไรกันเด็กนอนอยู่ในเปรย์อยู่เลย
คนมาเป็นร้อยฮะเขาว่าร้อยห้าสิบคน
นายเวือนเชิญเพื่อนชาวกัมพูชา
ที่ทำงานอยู่กับเรือประมงมาร่วมงาน
ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนานแล้วครับ
อยู่เกิดการทะเลาะวิวาดกันภายในงาน
ชกต่อยกันฮะอีกฝ่ายสู้ไม่ได้

แต่ผ่านไปไม่นานนะครับฝ่ายนั้นที่ออกจากงานไปเนี่ย
นี่ครับพาสมัครพักพวกกว่าสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมากันสามคัน

แล้วทุกคนก็วิ่งกรูพร้อมด้วยอาวุธ
ปรีเข้าทำร้ายอีกฝ่ายที่อยู่ในงาน
ทุกฝ่ายวิ่งหนีตายกันโอละหมานคุณ

ส่วนเจ้าภาพย้ำอีกทีนอนอยู่ในเปรย์ฮะ

ในงานมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กนะครับ

หลังจากตะลุมบอลกันประมาณ ยี่สิบ นาที
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะพากันหลบหนีไป
ทิ้งไว้แต่คนบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
คุณแซคนัทธวินผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่จุดนี้จุดที่เขามีงานเลี้ยงกัน
มีงานมีการทะเลาะกัน
ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาตอนเกิดเหตุนะครับ
ช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มสามสิบแปดนาที
เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสามคันไหมครับ

และมีผู้ชายเป็นสิบเลยวิ่งหนีกันมา
แป๊บเดียวคราวนี้ก็ชุลมุนกันไปหมดนะฮะ
ตรงมุมกล้องด้านบนจะเห็นว่ามีการทั้งถีบ
มีการทั้งเตะตะลุมบอลกันอยู่
และมีผู้ชายคนหนึ่งถือทั้งไม้ถือทั้งเหล็กเลยนะครับ
ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาทีระหว่างที่กำลังทะเลาะกันนัวนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งล้มลงไปที่หน้ารถจักรยานยนต์

หลังจากนั้นนะคุณนอนแน่นิ่งไปกับพื้น

เตะตัดลำตัวทั้งต่อยเข้าใบหน้า

มีคนเจ็บหนักล้มนิ่งอยู่แบบนั้น
กระทั่งตอนห้าทุ่มสี่สิบสามนาทีห่างจากเวลาที่เกิดเหตุตรงนี้อีกสองนาที

เดินกลับมาตรงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเพื่ออะไร
มาดูเพื่อนสิครับเพื่อนเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่นะฮะนี่

ไปแล้วอะค่ะ เพื่อนเขาแน่นิ่งอยู่ใต้รถเนี่ยโอ้โห คนนี้ก็แรงเยอะเหมือนกันนะคุณ

เพื่อนเขาบาดเจ็บอยู่ใต้รถพ่วงแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็หิ้วแขนเพื่อนประคองทั้งสองข้างอย่างทุลักทุเลเลย
ตรงพื้นก็มีกองเลือดที่นองอยู่นะครับ
หลังเกิดเหตุคุณตอนตอนมาช่วยนะกองเลือดเต็มไปหมดเลย
ต้องประคองขึ้นมาเพื่อจะพาไปหลบก่อนคุณ
บซ่อนกันก่อนกลัวคู่อริจะกลับมาใหม่
และหลังจากนั้นก็ออกมาตอนเจ้าหน้าที่มานะครับ
หลังเกิดเหตุภูมิกับการสพเมืองระยองนะครับ
เดินทางมาที่โรงพยาบาลประยอง
ให้เจ้าหน้าที่มาดูแลที่โรงพยาบาล

มีคนเจ็บเนี่ยรักษาตัวอยู่สิบเอ็ด
กลัวอีกฝ่ายนึงจะบุกเข้ามาก่อเหตุนะครับ
ส่วนจุดเกิดเหตุในวันนี้คุณแซคของเรา
ผู้สิทธิ์ข่าวลองลงไปดูพื้นที่

ก็เป็นซอยเล็กแล้วฮะมีห้องคนงานหลายสิบห้องครับ
เราได้เจอกับนางวินอายุห้าสิบปีคุณ
เป็นแม่ของเจ้าของวันเกิด
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอจัดงานวันเกิดให้ลูกชายสามเดือน
แล้วคุณดูนะเจ้าของวันเกิดลูกชายอยู่ไหน
ในเปรย์นู่นต้องแกว่งเปรย์อยู่เลยนะฮะ
โดยชวนเพื่อนมาร่วมงานประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนครับ

หลังจากนี้อยากให้ตำรวจจับตัวกลุ่มคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้เพราะอุตส่าห์เชิญมาเป็นแขก
แต่กลับมาตีคนในงานนะครับ

แต่เราเป็นคนจัดงาน จ้ะจ้ะ และคนที่ก่อเหตุอะ

มากินเนอะ เนี่ยรู้จักมากไม่
รู้จักมั่งนะฮะมากันเยอะเลยนะฮะเป็นร้อยฮะ

เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนคนมาเยอะมากจริงครับ
มีช่วงหนึ่งระหว่างที่ทุกคนสังสรรค์
บรรดาผู้ชายออกไปข้างนอก
ในงานก็จะเหลือแต่ผู้หญิงและคนแก่นะ
จู่กลุ่มแรงงานผู้ชายที่ทำงานในเรือ
ก็วิ่งกรูกันเข้ามาทุบตี

พาเด็กและคนแก่เข้าห้องพักไปหลบ
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือจำนวนมาก
รู้ว่าเขามีเรื่องปั๊บพวกหนูก็วิ่งเข้าบ้านกัน
พอหนูพอหนูก็เอาพวกน้องเข้าบ้านแล้วก็แยกกัน

เพราะว่าเด็กเรือเยอะอะไรประมาณนั้นไง

ไม่ได้เห็นนะพี่เพราะว่าเราแบบว่า

น้องก็เข้าบ้านเราก็เข้าอะไรประมาณนั้น

หลังจากนั้นก็ไปดูที่สพเมืองระยองกันหน่อย
ไปเจอกับผู้บาดเจ็บมาให้ปากคำกับตำรวจ
เขาก็เปิดรอยแผลให้ดูที่หลังแบบนี้นะครับ
บอกว่าแผลนี้ถูกทุบถูกตีมา
จนหลังเนี่ยโอ้โหเป็นรอยแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ยังถูกลากไปกับพื้นจนได้แผลที่หลังนะครับ
เรื่องต้นตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
เป็นชายชาวกัมพูชาเพื่อนร่วมชาติกันนี่แหละครับ
ประมาณ หกถึงเจ็ด คน ตอนนี้กำลังเร่งจับกลุ่มตัวอยู่
แต่ผู้ต้องหาบางส่วนลงเรือประมงออกไปทะเลแล้วนะคุณนะ

ส่วนผู้บาดเจ็บทั้ง สิบสาม คนเริ่มทยอยดีขึ้นแล้วนะครับ

มีคนสองคนที่ยังอาการโคม่าอยู่
เพราะว่าถูกเหล็กแทงกลางหลังเลยนะครับ
แล้วก็คนนี้ด้วยที่ถูกแทงแล้วก็ล้มอยู่ตรงนี้นะฮะ

ที่เดียว